เมื่อวานเราก็ได้เล่าไปว่าเป็นท่อเหล็กขนาดสี่ตันมันร่วงลงมาทับรถเบนซ์
แล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งมาในรถได้รับบาดเจ็บด้วย
ทีนี้วันนี้มีภาพเป็นนาทีชีวิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพนี้กันก่อนเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย จนได้ โอ้ยมีต้องถอยแล้วเว้ย เฮ้ย ถ้า

เลื่อนไปข้างหน้าอีกสัก นิดเดียวอะสามสิบเซนเงี้ยนิดเดียว
โอ้โห แท่งเหล็กนี่มันจะมาทับตรงที่นั่งคนขับ จะเกิดอะไรขึ้น
คนนั่งหรือเปล่านะ ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
หวัดเสียวมากเลยนะคะเกิดขึ้นช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมา
บริเวณเรียบทางรถไฟบางขุนนลตัดจรรย์สนิทวงศ์ที่เขตบางกอกน้อยค่ะ
แล้วก็จุดตรงนี้เขามีการก่อสร้างแล้วก็มีเสาเหล็กขนาดใหญ่
มันร่วงลงมาทับรถเบนส์คันนี้ค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
และจุดที่ก่อเหตุจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นจุดก่อสร้างสะพานข้ามถนนเลียบทางรถไฟ
ก็มีเจ้าหน้าที่มีคนปฏิบัติงานเนี่ยเขากำลังใช้เครนเนี่ย
ยกตอกเสาคอนกรีตในแนวดิ่งแล้วไอ้ท่อนั้นนะคะ
มันขนาด สิบห้า เมตรความยาวนะคะ น้ำหนัก สี่ ตัน
ปรากฏว่าลวดสลิงเนี่ยมันขาดก็เลยทำให้ท่อเหล็กขนาดสี่ตัน
มันร่วงลงมาข้างหน้ารถเบนท์พังยับแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธอง
ผู้กำกับการสนบางขุนนลก็ได้พูดถึงกรณีนี้
พูดถึงความคืบหน้านะคะเบื้องต้นเนี่ย
นางสาวนัทจิรา จันทนคีรีอายุ สามสิบสาม ปีที่เป็นเจ้าของรถเบนซ์เนี่ยนะคะ
รวมถึงตัวแทนบริษัทผู้รับเหมามาคุยกันแล้ว
ทางบริษัทเองก็ยินยอมที่จะชดใช้ความเสียหายในสิ่งที่เกิดขึ้นให้
เพราะว่าบริษัทผู้รับเหมาบอกว่าจะซื้อรถคันใหม่ให้
ขึ้นอยู่กับทางผู้เสียหายว่าจะให้ซื้อรุ่นเดิมไหมหรือว่าจะเอารุ่นใหม่
ส่วนค่าสินไหมที่ทำให้เพื่อนที่นั่งมาด้วยกันคือนางสาวปนัดดา
อัครดำรงเดชได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะรวมถึงทำให้เธอเกิดความหวาดกลัวเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องค่าสินไหมรวมถึงจะเชิญทางบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา
กระทำการโดยประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายต่อไป
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนสัมภาษณ์คนขับรถเบนส์ก็บอกว่า
จังหวะนั้นคือเห็นกำลังจะร่วงลงมาแล้ว
ทำอะไรต่อก็ไม่ได้เดินหน้าต่อไปนี่คือโดนหนักแน่นอน
ครับเป็นนาทีชีวิตจริงนะครับ